ไปที่โคราชค่ะคุณผู้ชมเตือนภัยสังคมนะคะ
มีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนประจำ
นักเรียนผู้หญิงเขาก็นอนอยู่ในหอพักของเขา
ปรากฏว่ามีคนร้ายค่ะปีนกำแพงของโรงเรียน
ลวนลามอาณาจารย์น้องนะคะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากคุณผู้ชมตอนนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ผู้ปกครองเนี่ยไม่สบายใจนะคะนี่ค่ะ

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดตอนที่เสร็จกิจแล้วออกมาแล้ว
หนีออกมาค่ะ หนีออกมานะคะค่อยเดินออกมาแบบนี้
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเห็นจะได้นะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณกลางดึกตีสองวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองนครราชศรีมา
หลังเกิดเหตุค่ะนี่ดูบรรยากาศช่วงกลางวันกันหน่อย
โรงเรียนประจำก็ลักษณะจะคล้ายแบบนี้
ถามว่ามีรั้วมีกำแพงไหมก็มีนะคะ
แต่คนร้ายเนี่ยคือรั้วอาจจะไม่ได้สูงมากนัก
รั้วค่ะนี่เข้ามาได้ไหมปีนได้
นี่แหละค่ะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีการทำรั้วเหล็กให้สูงขึ้น
เป็นการป้องกันเบื้องต้นไปก่อน
ค่ะหลังเกิดเหตุนะคะนายกอบจนครราชศรีมา
กับคณะผู้บริหารกองการศึกษาตำรวจสพเมืองโพกลางค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ทีนี้มีโอกาสไปคุยกับน้องนักเรียนหญิงซึ่งเป็นคนที่ประสบเหตุ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายอาศัยจังหวะ
ช่วงที่นักเรียนหญิงนอนหลับแม้ตีสองใครไม่หลับล่ะ
ตีสองทุกคนหลับหมดแล้วนะคะคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
กระทำอนาจารย์ลวนลามน้องบางคนเนี่ยถึงขั้นโดนลูบคลำอวัยวะเพศ
น้องนักเรียนบางคนรู้สึกตัวแต่กล้าไหมไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้าโวยวายเพราะกลัวว่าคนร้ายจะมีอาวุธ
แล้วสุดท้ายพอมันลูบคลำน้องเสร็จปุ๊บ

แล้วนี่ค่ะวิ่งหนีออกมาด้านหลังหอพักแบบนี้
เรื่องต้นทางโรงเรียนบอกว่าจะมีการวางมาตรการป้องกันความปลอดภัย
ก็คือมีการสั่งทำรั้วเหล็กเนี่ยนี่แบบนี้ค่ะ
เอามาติดรอบนะคะเพิ่มความสูงของรั้วให้ยากขึ้น
แล้วก็มีการติดตั้งไฟส่องสว่างตัดต้นไม้ให้ดูแบบ ทัศนียภาพ

เพื่อป้องกันคนร้ายกลับมาก่อเหตุอีก
หรือว่าคนร้ายคนอื่นเข้ามาก่อเหตุอีกนะคะ
ส่วนสภาพจิตใจของน้องตอนนี้

ก็มาให้คำปรึกษาแล้วยายาเรื่องของหัวใจนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีตำรวจคาดว่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนที่เคยเข้าออกหอพักแห่งนี้
เพราะถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมจากคลิปแล้ว
น่าจะเคย ชำนาญดูเหมือนมีความชำนาญ
ใช่ค่ะมีความชำนาญแล้วก็น่าจะเคยเข้ามาสำรวจเส้นทางก่อน